จะพาไปดูวินาทีชีวิตที่เกิดขึ้นกับคุณยายในจังหวัดมุกดาหารนะคะ
ยายคนนี้นั่งแกะขี้ยางอยู่หน้าบ้านก็ตามปกติของแกแล้วค่ะ
แต่ว่าจู่ราชรสมาเกยมีรถเสียหลักเห็นอยู่ไกลค่ะพี่เบิร์ต
แล้วรถคันนี้ก็พุ่งตรงเข้ามามาชนต้นไม้ที่อยู่ข้างคุณยาย

มาเกยจริงด้วย มาเกยจริงแต่คุณยายโชคดีมาก
กระโดดหยงหลบออกได้ทันนะคะ โอ้โหเนี่ยค่ะเป็นวินาทีชีวิตที่แบบเกือบไปแล้วโอ้โห ฮะ
เกือบไปแล้วจริงจริงค่ะและที่เห็นอยู่นี้เป็นสภาพรถกระบะอีซูซุค่ะ
ทะเบียนบใบไม้ททหารสี่สี่สี่ห้านครพนม รถคันนี้แหละเสียหลักพุ่งเข้าไปชนต้นไม้ค่ะ
ไปอยู่ที่ใต้ต้นไม้หน้าบ้านเลขที่ ยี่สิบแปด ตำบลคำป่าหลาย อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
ดูสภาพล้อสิคะล้อฝั่งซ้ายแตกไปเลยนะคะตัวรถเนี่ยบุกไปทั้งคันเลยค่ะ
บริเวณรอบข้างเละระเนระนาดไปหมดทั้งกระถางต้นไม้ขอนไม้เตียงไม้นะคะที่นั่งเล่น
ถูกชนกระจัดกระจายอะค่ะคุณผู้ชมแต่โชคดีจริงๆนะคะว่าไม่มีใครเนี่ยถูกชนจนบาดเจ็บ
มีเพียงยายหวายแสนวิเศษอายุเจ็ดสิบหกปีค่ะซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
ตอนเกิดเหตุเนี่ยยายเนี่ยนั่งหลบอยู่ใต้ใต้เตียงไม้ค่ะ
นะคะเนี่ยนะคะหลบนี่ ทำให้ดูเลยนะ
ยายสาธิตเลยนะคะนี่ยายอยู่ใต้เตียงนี่แบบนี้นะคะ
สาธิตให้ดูด้วยยายก็เล่าไปตกใจไปนะ
ยายบอกว่าโอ้ยายเกือบตายแล้วหลานเอ
ยายบอกค่ะว่าตอนนั้นเนี่ยยายกำลังนั่งแกะขี้ยางอยู่หน้าบ้านนะคะ
แล้วก็ปูเสือนั่งพื้นข้างเตียงไม้นี่แหละตรงนี้นี่แหละ

พักเดียวเท่านั้นแหละได้ยินเสียงเบรกเอี๊ยดดังมาแต่ไกล

รถกระบะมันก็เลยพุ่งเข้ามาตรงที่ยายนั่งอยู่พอดีเลย
ยายบอกยายก็ไม่รู้จะหนียังไงก็เลยมุดเข้าไปใต้เตียงค่ะ
จากนั้นเนี่ยนะคะรถกระบะมันก็ชนเข้ามาดังโครม
เท่านั้นแหละต้นไม้ระเนระนาด เฉียด ตัวยายไปนิดเดียวค่ะแรงๆไงนะครับ
ยายบอกแม่หลานเอ้ยเส้นยาแดงผ่าแปดจริง
โอ้เราอาจจะไม่ตื่นเต้นนะไปฟังยายเล่าเองดีกว่าค่ะ
ว่าว่าเตียงสิทับตัวเองค่ะ มันยากนี่แล้วมันจักทางไป

ตินะ มันย่าน
ก็น่ากลัวจริงอันนี้ค่ะยายเล่าไปก็ขวัญหนีดีฟอร์ไปอะค่ะ
ท่านก็ยังกรุณาทำให้ดูแผนให้ผู้สื่อข่าวถ่ายนะ

ความสมจริงอะค่ะยายก็แบบเล่าให้ฟังแบบถึงพริกถึงขิงจริง
มีคำถามตอบมาว่ารถกระบะคันนี้เป็นใครมาจากไหน

คนขับเป็นผู้ชายอายุประมาณสี่สิบห้าปี
ในรถเนี่ยมีเด็กมาด้วยหนึ่งคนนะคะมีผู้หญิงอีกสามคน
ตอนนี้ทุกคนปลอดภัยดีค่ะ
เหตุการณ์เกิดอุบัติเหตุ เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าอาจจะเกิดจากยางแตกค่ะ ก็เลยทำให้รถเสียหลักนะคะพุ่งเข้าบ้านข้างทาง แต่ว่าโชคดีที่บ้านเนี่ยเขามีขอนไม้ที่ประดับตกแต่งสวนกั้นเอาไว้ไง อืมอืม
ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะแบบถ้าไม่มีอะไรซับแรงในการพุ่งชนนี่นะ
หรือว่าไม่มีอะไรที่จะมาหยุดรถคันนี้เอาไว้เนี่ย
เอาเป็นว่าทั้งคนในรถทั้งยายอาจจะไม่ได้โชคดีแบบนี้นะคะ
อันนี้ก็ยายก็มีแผลเล็กน้อยอะค่ะ
ก็นี่แหละค่ะเป็นอุบัติเหตุแบบเสี้ยววินาทีที่แบบไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นได้นะคะ